คือเราขายเยอะขายถูกให้เยอะ คือให้เยอะ แล้วราคาถูก
ราคาถูก ลูกค้าเลยตั้งให้ว่าเป็นบะหมี่ตับกัง
บริหารอยู่ที่นู่นย้ายมาเมืองไทยเลย
เรามาลองคิดค้นสูตรเหยียดปะโภ
เรื่องที่กำลังตั้งตารอความรู้ที่จะมาคู่

นาชาติในประเทศไทยกันนะคะ ก่อนจะเดินทางกันขอย้อนเรื่องราวความประทับใจของสัปดาห์ที่แล้วกัน
สักหน่อยว่าเราได้พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันในจังหวัดบุรีรัมย์
มีเมนูเส้นอนาชาติที่เตรียมมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ทานกัน
ตั้งแต่เช้าไปจนเย็นย่ำกันเลยทีเดียวค่ะ
เริ่มกันที่หมี่เกี้ยวยามเช้าจากร้านกวางเจาเจ้าเก่าแก่ สามสิบ ปี
ต่อด้วยหมี่ยำไทยเมนูพื้นเมืองอันเรื่องชื่อแห่งอำเภอกระสังจากร้านหมี่ยำป้าน้อย
ผู้สร้างตำนานหมี่ยำเจ้าแรกและเจ้าเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบ ปี
ปิดท้ายด้วยยากิโซบะผัดฉ่าฝีมือเชฟใหญ่ชาวอีสาน
ที่สั่งสมประสบการณ์ด้านอาหารญี่ปุ่นมากว่า สิบห้า ปี จากร้านอินากะกันไปแล้ว
สำหรับวันนี้เตรียมพบกับเมนูบะหมี่เกี๊ยวแสงจันทร์
เจ้าของฉายาบะหมี่จับกังชามใหญ่ให้เยอะ
ขายดิบขายดีในซอยแสงจันทร์มานานกว่า สามสิบ ปี
จากนั้นนะคะก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดสุรินถิ่นอีสาน
เพื่อไปเรียนรู้เรื่องราวของเย็นตะโฟ

ไปดูกันค่ะว่าเมนูเส้นในวันนี้
จะน่ารู้น่าดูและน่ารับประทานขนาดไหน

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
การที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเป็นการรวบรวมร้านเส้นนะครับระหว่างกรุงเทพและสุรินนะครับผม
จะมีร้านเส้นอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ ประเดิมเมนูแรกด้วยบะหมี่เกี๊ยวที่ทานง่ายๆกันค่ะ แต่เท่าที่ทราบมานะคะว่าบะหมี่ร้านนี้เขาก็ไม่ธรรมดา
เพราะว่าขนาดนักชิมในย่านนี้ยกให้เป็นร้านเด่นประจำซอยแสงจันทร์หรือซอยเจริญกรุง หกสิบเจ็ด กันเลยทีเดียวค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณน็อตเขาพาไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ซอยเจริญกรุง หกสิบเจ็ด ครับ ร้านนี้เรียกว่าไม่มาไม่ได้นะครับ
เพราะชาวเน็ตเนี่ยเขียนรีวิวกันให้ลั่นเลยนะครับว่าเป็นที่มาของบะหมี่จับกังนะครับผม
เรื่องราวของนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

เลยยืมชื่อซอย ยืมยืมชื่อซอยเป็นชื่อร้านซะ เลย

อย่างไร เพราะ ลูกค้าเป็นคนตั้งค่ะ
อะไรอะ คือให้ ให้เยอะ แล้วรา คือเราขายเยอะขาย ถูก ให้เยอะ

นะฮะ เรียกว่า

หรือแม้กระทั่งหมูแดงที่เคยรับเข้ามาขาย
ตอนนี้ป้าวิไลก็ปรุงเองทำเองทุกอย่าง
จนมีความชำนาญขั้นเซียนไปแล้วล่ะค่ะ
เอาช่วงนี้พักกันสักครู่
เอาใหม่นะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าป้าวิไลเขาจะพาบุกไปหน้าเตา
เจาะลึกสูตรเด็ดเคล็ดลับของบะหมี่เกี๊ยวแสนอร่อยกันค่ะ